หลังจากคณะกรรมการบริหารอนุสัญญาไซเตสออกมาแสดงความเป็นห่วง
เรื่องของสถานการณ์ม้าน้ำในประเทศไทยว่ามีความเสี่ยงเรื่องของการศูนย์พันธุ
เพราะว่ามีการส่งออกกันไปค่อนข้างมากเหมือนกันนะครับ
วันนี้ผมและทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับแม่น้ำสามชนิดนะครับ
ไซเตสนั้นมีการจัดอันดับว่าต้องดูแลเป็นพิเศษอย่างเร่งด่วน
แต่ว่าก่อนอื่นพาคุณผู้ชมมารู้จักหน้าตาของมะน้ำกันก่อน

้าน้ำคือปลา๑ชนิดแต่ว่ารูปร่างลักษณะค่อนข้างจะแตกต่างกับปลาชนิดอื่นอย่างชัดเจน

ม้าน้ำเนี่ยลำตัวนั้นจะห่อหุ้มไปด้วยกระดูกหรือว่ากล้างแบบนี้
ซึ่งจะต่างจากปลาทั่วไปที่มีเกล็ดเอาไว้ห่อหุ้มลำตัวแบบนี้ครับ
จากเรื่องของรูปร่างมาดูที่หางกันบ้าง
หางจะยาวแบบนี้ลักษณะคล้ายกับสัตว์เลื้อยคลานนะครับ
แต่ว่าหางนั้นค่อนข้างจะมีประโยชน์
เอาไว้คล้องเอาไว้เกี่ยวเรื่องของปากการังรวมทั้งพืชใต้น้ำ
เป็นการพยุงตัวให้กับม้าน้ำนะครับ

จะเป็นครีบอกแล้วก็คีบใสบางตรงนี้เป็นครีบตรงเอว
สองครีบนี้สามารถพัดกระพือได้ครับ
ความถี่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งต่อวินาที
ทำให้ม้าน้ำสามารถเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างช้าเหมือนกันนะครับ
ว่ายน้ำของม้าน้ำไม่ได้ไหว้ไปข้างหน้า
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่ว่าม้าน้ำจะเป็นการไหว้แบบไหว้ขึ้นแล้วก็ไหว้ลงนะครับ
้าน้ำถือว่าเป็นปลาที่ว่ายน้ำได้ช้าที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้
เพราะว่าไหว้ได้ระยะทางเพียง ศูนย์จุดศูนย์หก กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ

ปากแบบนี้จะยาวคล้ายกับปากของม้าครับ
แต่ว่าจะยาวแบบนี้จะไม่มีกลามนะครับ
ปากสามารถจะเปิดได้ตรงปลายเอาไว้ดูดแพลงต้อนหรือว่าพืชน้ำที่เป็นอาหารของม้าน้ำหรือว่าสัตว์แบบตัวเล็กๆหน่อยนะครับ
ก็เป็นอาหารของม้าน้ำนะครับ
ต่อกันที่เรื่องของการสืบพันธุ์หรือว่าการขยายพันธุ์ของม้าน้ำกันบ้าง
เรื่องของการขยายพันธุ์ต้องบอกว่าตัวผู้จะเป็นฝ่ายอุ้มท้องครับ
โดยมีอวัยวะตรงที่บริเวณหน้าท้องเอาไว้ใส่สำหรับการเก็บไข่แล้วก็การฟักเป็นตัว
เมื่อถึงฤดูการผสมพันธ์ม้าน้ำตัวผู้จะเป็นตัวปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
เป็นการเปลี่ยนสีของตัวผู้เพื่อเป็นการดึงดูดม้าน้ำตัวเมีย
จากนั้นตัวผู้จะใช้หางไปโอบกอดตัวเมียพร้อมกับแอ่นท้องประกบคู่กัน

ตัวเมียก็จะออกไข่แล้วก็เอาไปใส่ไว้ในถุงหน้าท้องของตัวผู้
แล้วก็ม้าน้ำตัวผู้จะเป็นการปล่อยน้ำเชื้อผสมเข้าไปกับไข่ของตัวเมีย
แล้วก็ไปฟักตัวอ่อนภายในถุงหน้าทองนะครับ
ใช้เวลาการฟักตัวประมาณสองสัปดาห์หรือว่าประมาณหนึ่งเดือน
แล้วแต่ชนิดของม้าน้ำครับ
โดยจำนวนไข่แต่ละครั้งนั้นจะมีประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ฟอง
มากที่สุดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ฟอง
มีระยะเวลาในการตั้งท้องแต่ละครั้งเว้นห่างกันประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วัน
ซึ่งถือว่าเป็นปลาที่ออกลูกแล้วก็แพร่ขยายพันธุ์ได้เร็วมากนะครับ
แต่ว่าจะมีเพียงไม่กี่ตัวเท่านั้นที่สามารถเจริญพันธ
แล้วก็กลายเป็นตัวเต็มวัยของม้าน้ำได้นั่นเองครับ
และปัจจุบันนี้ม้าน้ำที่พบทั่วโลกนั้นมีทั้งหมด ห้าสิบสี่ ชนิด
น่าเป็นห่วงต้องดูแลอย่างเร่งด่วนมากที่สุดนะครับ

ชนิดแรกนะครับเป็นม้าน้ำที่เรียกว่าม้าน้ำดำหรือว่าม้าน้ำธรรมดานะครับ
มะน้ำดำมีตัวใหญ่นิดนึงครับคุณผู้ชม
ซึ่งเราก็จะเห็นว่าลำตัวนั้นเป็นสีดำสมชื่อครับ
สีดำแบบนี้แต่สามารถเปลี่ยนแปลงสีได้
เป็นสีเทาสีเหลืองสีน้ำตาลแดง
ตามลักษณะแวดล้อมที่ม้าน้ำอาศัยอยู่
พบตามทางด้านของฝั่งตะวันออกของประเทศไทย
ก็คือทางด้านของทะเลฝั่งอ่าวไทยนั่นเอง
นะครับอีกหนึ่งชนิดก็คือม้าน้ำหนามตามที่เห็นแบบนี้แหละครับ
แต่ว่าม้าน้ำหนามนั้นจะอยู่ในน้ำลึกน้ำใสหน่อยครับตามแนวปาการังแล้วก็กระปังหานะครับ
พบได้ทั้งฝั่งอ่าวไทย แล้วก็ฝั่งอันดามัน แต่ว่าม้าน้ำหนามสีสันสดใสนิดนึงครับ
จะเป็นสีน้ำตาลแดงแบบนี้แล้วก็จะมีจุดสี ขาวเป็นแถบแบบนี้นะครับ
ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของม้าน้ำหนานะครับซึ่งก็พบได้แบบนี้ทั้งฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทย
แต่ว่าที่สำคัญม้าน้ำหนามจะมีหนามที่แหลมแล้วก็ยาวตามชื่อของเขาแบบนี้นะครับ
ชนิดสุดท้ายคุณผู้ชมครับเป็นม้าน้ำยักษ์หรือว่าม้าน้ำใหญ่
ก็ใหญ่ที่สุดนะครับเพราะว่ามีความยาวประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เซนติเมตร
ลำตัวสีจะซีดหน่อยแล้วก็จะมีจุดวงสีขาวตามแถบยาวของลำตัวแบบนี้นะครับ
ซึ่งจะอาศัยอยู่ตามแนวปาการังรวมทั้งกระบังหาซึ่งพบได้ในน้ำลึกทั้งฝั่งอ่าวไทยและก็ฝั่งทะเลอันดามันครับ
นี่คือทั้งหมดของม้าน้ำที่นำมาฝากวันนี้เพราะว่าเป็นความเป็นห่วงของไซเตสนะครับ
ซึ่งตอนนี้พบว่าข้อมูลนั้นยังคงมีการส่งออกกันมาก ถ้าเราไม่ดูแล เราไม่ร่วมกันอนุรักษ์อาจจะสูญพันธุ์ไปจากน่านน้ำของประเทศไทยก็ได้นะครับ